ท่านผู้ชมครับมีบ้านหลังหนึ่งที่จังหวัดชนบุรีนะครับ

อยู่ดีมีผู้ชายคนนึงซึ่งก็คือเพื่อนบ้านกันเนี่ยวิ่งเข้ามาที่บ้านตัวเอง
แล้วเอามีดมาด้วยแล้วมายืนเชื่อดคอตัวเองอยู่ในบ้านเนี่ยฮะ

ดีนะเรียกตำรวจมาช่วยกันได้ทันนะครับ
เจ็บนะครับ ไม่เสียชีวิตนะฮะแต่เรื่องนี้ก็ตกอกตกใจกันแล้วครับท่านผู้ชมครับ
บ้านหลังนี้อยู่ที่ตำบลหนองเหียงอำเภอพนัฐนิคมนะครับที่ชนบุรี
คนเจ็บคนนี้ชื่อนายสิทธิพลอายุสามสิบเก้าปีนะครับ
เจ้าหน้าที่มาถึงก็ช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
มีดทำครัวยาวสิบนิ้วเนี่ยตกอยู่เล่มหนึ่งด้วย
บาดแผลก็ที่ลำคอนะฮะที่เขาเชื่อดคอตัวเองไปตรงนั้นนะครับ
เจ้าของบ้านชื่อนางสาวธัญญาอายุสี่สิบเจ็ดบอกว่าเธออยู่กับลูกสาว
ตอนเกิดเหตุเนี่ยนี่ฮะเจ้าของบ้าน บอกว่าลูกสาวเนี่ยร้องตะโกนบอกแม่
ใครไม่รู้มายืนเชื่อดคออยู่ข้างบ้านเรานี่ฮะแต่มันอยู่ในเขตบ้านเธอแล้วล่ะ
แต่อยู่ข้างข้างตัวบ้าน พอมองออกไปเนี่ยโอ้โหผู้ชายคนนี้ถือมีดเนี่ย
พยายามเชื่อดพยายามเฉือนคอตัวเองอยู่ เธอก็เลยโทรไปแจ้งตำรวจนะ
สุดท้ายเจ้าหน้าที่มาถึงก็ช่วยกันไว้ทันแล้วเพิ่งมารู้ว่าผู้ชายคนนี้เป็นเพื่อนบ้าน

ไม่รู้จัก คนบ้าหรือไงไม่รู้จัก เราเราเห็นเหตุการณ์

ลูกสาวเขาไปหลังบ้านแล้วเขาไปเอามีดอะมีดทำครัวเราไปเฉือนคอเขา
แล้วเราก็ล็อกประตูล็อกประตูแล้วก็โทรหาญาติ
โทรหาพวกญาติญาติญาติก็บอกใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวให้คนมาดู
เขาบอกแล้วทีนี้เราก็ขังตัวอยู่ในบ้านแล้วเราก็ล็อกล็อกล็อกเราก็กลัวกัน
แล้วทีนี้เราก็ล็อกล็อกประตูไว้หมดเลยแต่คนนี้เป็นใครเราไม่รู้จัก

เขาไม่โวยวายเขายืนเฉือนอยู่อย่างนี้แล้วเราก็กลัวตัวสั่นแล้วเราก็รีบล็อกบ้าน
นี่เห็นไหมฮะเป็นใครก็กลัวฮะกลัวจนตัวสั่นเลยนะครับ
กู้ภัยที่เข้ามาช่วยเหลือบอกว่าตอนที่มาถึงเนี่ย
ผู้ก่อเหตุยืนถือมีดอยู่ในมือข้างขวาที่คอนี่มีเลือดออกเยอะไปหมดนะครับ
ก็พยายามเข้าไปนะฮะก็ต้องช่วยกันเจรจาเกลี้ยกล่อมด้วย
ไม่ให้เขาทำร้ายตัวเองมากกว่านี้ แล้วเวลาเรียกหรือว่าร้องขอให้หยุด
ผู้ก่อเหตุจะยกมีดเชื่อดคอทุกครั้งเลยนะครับ
สุดท้ายต้องตัดสินใจเข้าไปชาร์จนะฮะ
ในการแย่งมีดออกมาแล้วก็พาตัวไปส่งโรงพยาบาลนะครับ
ซึ่งที่คอของเขาเป็นแผลชะกัน ส่วนมือข้างซ้ายนี่ก็มีบาดแผลเหมือนกัน
อาการเกือบจะสาหัสนะอาการถือว่าหนักทีเดียวนะครับ
กู้ภัยบอกว่าก่อนน่าจะก่อเหตุตรงนี้นะครับ
ที่มาเชื่อดคอตัวเองเนี่ยผู้ชายคนนี้
วิ่งออกจากบ้านจะให้รถชนมาแล้วนะครับ
แล้วก็วิ่งเข้าไปในบ้านหลังที่เกิดเหตุ
ซึ่งไม่ใช่ครั้งแรกที่ก่อเหตุวิ่งไปกลางถนนจะให้รถชน
นี่นะฮะเบื้องต้นก็แจ้งให้ญาติญาติทราบแล้วนะญาติ
ญาติบอกว่าคนก่อเหตุเขามีอาการทางจิตเวทด้วยนะครับ
เวลาคุ้มคลั่งเนี่ยจะก่อเหตุแบบนี้
วิ่งออกไปกลางถนนจะให้รถชนอย่างนี้
คราวนี้รถไม่ชนรถเขาเบรกกันทัน

เอามีดของเขาแล้วก็มาเชื่อดคอตัวเองตรงนี้นะฮะ
ตอนนี้ก็ส่งตัวไปโรงพยาบาลเรียบร้อยครับ